ไปดูเรื่องราวน่ารักกันบ้างดีกว่า

เจ้าหมูแดงมันไม่ใช่หมูแดงที่เป็นอาหาร
เขาบอกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงตัวโปรดเลยนะครับ

บอกว่ามันแสนรู้จริงเลยครับ
ความพยายามจริงๆเลยนะ มันจะขึ้น

ไปเลย น่ารักมากเลย

นี่หมาดำกับหมูลาย

มันชื่อว่าเจ้าหมูแดง

ถ้าผมเป็นเจ้าหมูนะผมบอกเปลี่ยนชื่อได้ไหม

เอาไม่เอาสิเป็นหมูอะไรก็ได้แต่อย่าเป็นหมูแดง

เป็นหมูแสนรู้เพศผู้อายุหนึ่งปีแปดเดือน

เห็นแล้วหมั่นเขี้ยวอยากจะแง่มสักทีหนึ่ง
มันชอบวิ่งใส่หางดุ๊กดิ๊กเอวพริ้วด้วยนะ

ไม่ว่าใครต่อใครที่ปั่นจักรยานหรือเข็นรถเข็นนะ
มันจะเข้าไปช่วย มันจะเข้าไปเล่นแบบนี้

แล้วไอ้หมูตัวนี้มันอยู่ที่บ้านสวน
ที่บ้านเลขที่หนึ่งสามสามหมู่ที่สิบสามตำบลเมืองอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย
คือในภาพเนี่ยเป็นช่วงที่เจ้าหมูเนี่ยนะ
ที่ชื่อว่าเจ้าหมูแดงเนี่ยอายุประมาณสักห้าหกเดือนเอง

ส่วนตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน
เขาบอกว่าตัวมันใหญ่มากขึ้นจริง
ไปถามเจ้าของก็คือคุณสุมนรัฐบรรจงเลี้ยวอายุห้าสิบแปดปี
เอาหมูหมูแดงตอนนี้มาให้ดู

คือเขาบอกว่าซื้อหมูแดงเนี่ยนะ
ไม่ใช่ซื้อเจ้าหมูแดงเอาพูดอย่างนี้ดีกว่า
ชื่อเนี่ยเจ้าหมูแต่ชื่อหมูแดง
ซื้อมาเนี่ยตอนนี้ตอนนั้นมันเป็นหมูแคระ

ลูกชายบอกว่าเฮ้ยทำไมมันใหญ่อย่างนี้ล่ะแม่

ทีนี้คือลูกชายเนี่ยเป็นคนเริ่มต้นเลี้ยงเจ้าหมูตัวนี้

ก็เลยเหลือเจ้าหมูไว้ให้แม่เลี้ยงแทน

เป็นหมาเลยแม่บอกดูดิ
เลี้ยงอยู่กับเจ้าหมาเจ้าแมวแล้วก็อยู่กับคนแบบนี้

ชื่อมันนะเจ้าหมูแดงตัวนี้คือมันไม่ดื้อ
เวลากินมันก็กินแล้วกินข้าวกับสุนัขก็คือเป็นเพื่อนกัน
ไม่มีแย่งกันกินบางทีนะอารมณ์แบบอยากลดความอ้วน

จริงเขาบอกว่ามันบางทีมันก็กินผลไม้นะ

นางสุมนรัฐเนี่ยเจ้าของบอกรู้สึกผูกพันกับเจ้าหมูแดงมากเลย
รักพอกับทั้งรักหมารักแมวนั่นแหละ
แล้วที่สำคัญเจ้าหมูแดงมันรู้จักชื่อตัวเองนะ
เวลาตะโกนเรียกมันบอกว่าหมูแดงหมูแดง

เออจริงเขาบอกว่ามันเนี่ยรู้จักรู้จักชื่อของตัวมันเองด้วย
แล้วช่วงเช้านะ นั่งกินกาแฟนะ
พอปล่อยหมูแดงออกมาจากข้อนะวิ่งมาเลย
ขออาหารหน่อย เอออยากกินอยากกินอยากกินนี่นี่แบบนี้

เอาจริงหมูแดงมันอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นเหมือนหมาข้างมันเนอะ

มันไม่น่าเล็กแล้วตัวมันเริ่มเทิมขนาดนี้
แล้วมันชอบอาบน้ำด้วย

น้ำที่ไหนมันวิ่งเข้าใส่เลย

จริงมันเป็นหมูที่เชื่องน่ารักไม่ดุ
เป็นที่รักไข้ของคนในหมู่บ้านแล้วก็เพื่อนบ้านเป็นอย่างมาก
วันนี้ก็เลยเอาความน่ารักมาให้ดูดู

น่ารักอะ
เออเอาให้ดูกันแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ใครที่อยากจะเลี้ยงหมูแคระศึกษาดูให้ดี
ว่าโตมาแล้วมันจะแคระไหม หลายคนนะ จริงๆนะ จริงเนาะน้องใบตองเนาะบางคนซื้อหมูแคระมาคิดว่า

จะเล็กน่ารักเนาะสองเดือนผ่านไป โอ้มัน